ต่อกันที่ราชินีรถแห่น้องใบปอรัตยากันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ปกติเนี่ยเห็นน้องใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสีดำปล่อยผมตรงยาวใช่ไหม
คนลืมไปแล้วว่านางเนี่ยเคยเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนคุณผู้ชม
คือตอนนี้เนี่ยนางเปลี่ยนเลเวลเปลี่ยนตัวเองมาเป็นหมอลำซิ่งดูบ้าง
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหสวยสดงดงามมากให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
บางคนเห็นภาพสาวหน้าหวานในชุดหมอลำบอกว่าจำไม่ได้เลยเรียกว่าพลิกลุกจากนักร้องสาวเจ้าของฉายาราชินีรถแห่ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันนะคะ
เชื่อว่าแฟนหลายคนเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเส้นทางก่อนที่จะมาเป็นราชินีรถแห่
เช่นทุกวันนี้น้องใบปอเคยเป็นนางเอกหมอลำซิ่งมาก่อนเด้อ
พอน้องกลับมาสวมชุดแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยดแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเซอร์ไพรส์สุด
น้องใบปอบอกว่ากลับมาเป็นสาวหมอลำในรอบหลายปีแฟนคลับนี่โอ้โหปราบปลื้มสุด
บอกว่างามคักงามอิหลีเด้ เป็นตาฮักแท้นอ
บ่เคยเห็นลุคนี้จากเทืองามแห้ง
เขาบอกแบบนี้นะคะดิฉันพูดถูกไหมพี่แจ๊ค

น้องใบปอก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ

คือไม่ได้แต่งเต็มขนาดนี้มาหลายปีแล้วอะค่ะ
เอาเป็นว่านานจนจำไม่ได้เลยก็ว่าได้
แต่ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเป็นสาวหมอลำ
ก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองเสมอ
และไม่เคยลืมว่าตัวเองเกิดมาจากการเป็นหมอลำซิ่งค่ะ
รอบนี้ปอกลับมาใส่ชุดหมอลำแบบตื่นเต้นมากค่ะ
ดีใจนะ ดีใจว่าตัวเองจำกลอนลำได้

ว่าจะเป็นรูปแบบรถแห่หรือว่ารูปแบบคอนเสิร์ต
หรือว่ารูปแบบคอนเสิร์ตลำซิ่งนะคะ

จะเป็นหมอลำซิ่งหรือว่าจะเป็นราชินีรถแห่ก็ปังเหมือนกัน

แฟนก็เอ็นดูแบบนี้เนาะ
ก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยกันแล้วกันนะคะ